นี่นะคะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดิฉันไปเตะฟุตบอลมาไปทำข่าวนะไปเตะฟุตบอล
ไปเจอกับโตโน่เป็นหัวหน้าทีมหมอ
เขานำรายได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือแพทย์ที่ขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้โตโน่แฮปปี้มากนะคะบริจงบริจาคเงินกันมากมายค่ะ
รวมไปถึงแม่นะคะแล้วก็น้องสาวนะคะต้องตา
เชียร์ติดขอบสนามเลยคุณผู้ชม
ต้องตานี่สวยขึ้นก็อย่างเขาเปิดเผยนะคะคุณผู้ชม
เขาก็ไปทำหน้าทำตาที่เกาหลีมานะคะ
ไปฟังโตโน่กันเลยดีกว่าว่าได้กลับบ้านเป็นยังไงบ้าง
ไปฟังเลยจ้านี่แม่เดี๋ยวน้องสาวมาโผล่แป๊บนึง
ส่วนแม่ก็มาเชียร์นำ ค่ะน้องต้องตาด้วย มาครับ
อ่าส่วนพี่เต๋าค่ะคนนี้ฟิตมาก
เพิ่งกลับมาจากมอสโคไปวิ่งมาคุณผู้ชม
แต่ไม่ได้เกือบจะชนะอะไรนะเกือบตาย
เพราะอากาศหนาวมันลดสององศา
นะคะปลายปียังไงไปฟังเลยค่ะ
โชว์เนี่ยเพิ่งวิ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสอง
กันยาแต่ว่ามันมันโหดร้ายมากคือ
อากาศมันประมาณ สองถึงสาม องศาฝนตกหนัก

ผมคิดอย่างเดียวเลยเฮ้ยเต๋าต้องรอดนะเว้ย
มันเป็นแบบ ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองให้ได้
ก็อยากจะทำอะไรที่คิดว่า

เดี๋ยวต้นเดือนพฤศจิกาผมจะไปอีกหนึ่งมาราธอนนะ